ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ลักษณะคล้ายกันเลยนะคะ
ผู้หญิงอายุห้าสิบห้าปีค่ะจะออกไปเก็บลักษณะเป็นเก้าอี้
เก้าอี้นั่งริมน้ำอะค่ะแต่เป็นช่วงที่น้ำป่ามันหลากมาพอดีนะคะ
เธอไปพร้อมกับเก้าอี้ค่ะล่าสุดหาศพพบแล้วนะคะ
พัดห่างไปจากจุดที่หายไปประมาณสี่กิโลเมตรค่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยทหารและชาวบ้าน
กว่าสามร้อยคนระดมกำลังกันออกค้นหานางสถิตพรศรีคราม
อายุห้าสิบห้าปีค่ะเป็นชาวบ้านจากอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่
เป็นภรรยาชาวต่างชาตินะคะ เธอคนนี้ถูกน้ำป่าพัดสูญหายไป
ตั้งแต่ทุ่มครึ่งของเมื่อวานนี้ วันนี้ก็ระดมค้นหาเพิ่มเติมนะคะ
อีกกว่าสองชั่วโมงจนกระทั่งไปพบศพค่ะติดอยู่ที่กอวัชพืชริมตลิ่งแม่น้ำแม่ลาย
เขตบ้านโป่งสามัคคีตำบลป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
ห่างจากจุดที่หายไปสี่กิโลเมตร นายเวียรพันธ์ดีอ่อนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
ไปร่วมวางแผนการค้นหาด้วยนะคะเปิดเผยข้อมูลกับทีมข่าวของเราค่ะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุฝนตกหนักระดับน้ำมันเพิ่มสูงขึ้นเรื่อย
ผู้เสียชีวิตพร้อมสามีชาวต่างชาติลงไปเก็บเก้าอี้ตัวโปรดที่ใช้นั่งพักผ่อนริมลำน้ำ
จังหวะนั้นแหละค่ะเป็นจังหวะที่น้ำป่ามันไหลหลากทะลักมาพอดี
พัดร่างนางสถิตพร หายไปกับสายน้ำต่อหน้าต่อตาสามีเลยนะคะ
หลังเกิดเหตุมีการระดมกำลังค้นหาจนเที่ยงคืน
คือเมื่อวานนี้ปฏิบัติการจนถึงเที่ยงคืนนะคะแต่ว่ายังแต่ว่ายังไม่พบก็เลยต้องยุติการค้นหา
และเริ่มค้นหาใหม่ช่วงเช้าวันนี้จนกระทั่งมาพบศพลอยไปไกลสี่กิโลเมตรนะคะ
ส่วนระดับน้ำก็คือตอนนี้ลดลงแล้วค่ะ
การท่องเที่ยวสถานที่ต่างสถานที่ธรรมชาติ

ช่วงนี้ต้องระมัดระวังเพราะว่าฝนตกต่อเนื่องนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ยังมีสถานการณ์น้ำท่วมในอีกหลายจังหวัด